ดูต่อเรื่องที่ทำให้ใจฟูกันบ้างนะคะ
เป็นเรื่องของพ่อค้าหมูกรอบคนนี้ค่ะ

ปรากฏว่าเห็นลุงคนนึงเนี่ยทำเงินเนี่ย

แล้วปรากฏว่าเขาขับรถตามคุณลุงไป

ทำเงินตกไปดูภาพค่ะ
คันไหนอะ คันหน้า
เสื้อดำเหรอ มันอ้าว
อันนี้เหรอ ลุง เบรกไป ลุง ลุง ลุงตังปิวตัง ลุง ลุงครับ
เลย จริงๆอยู่ตรงนู้นอะ ป้าเสียบให้อยู่อยู่ตรงป้าเสื้อสีชมพูอะ

ตัวเลยลุงยังคุยโทรศัพท์อยู่เลยนี่เห็นเงินไหมเห็น

นเขาอยู่ในซอยเนินพระหว่า
ที่พัทยากลางชลบุรี และจังหวะนี้เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง ตามไปตามไปตามไปหาคุณลุงเจ้าของเงินนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเพราะคาด
ว่าลุงเนี่ยทำเงินตกสักประมาณ สามสี่พัน บาทได้อะ
กลางถนนเมื่อกี้ลุงเองก็ไม่รู้ตัวเห็นไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์คุยโทรศัพท์อยู่นะคะ

ก็น่าจะวกรถกลับไป
แล้วก็ไปเก็บเงินได้ทันท่วงทีแต่ว่าแน่ๆชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ก็พากันชื่นชมว่าแม่ก็ยังมี